ส่วนคุณยายท่านนี้คุณผู้ชมคะก็ยังต้องอยู่ในความดูแลนะคะ
คือคุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีลูกสาวเนี่ยเป็นหนี้หลายแสนเลย
ลูกสาวทำยังไงรู้ไหมคะคือขังคุณยายเอาไว้ในห้อง
แล้วหายไปจากบ้านค่ะ หนีหนี้หายไป สองวันหนีหนี้อ๋อ
เนี่ยค่ะสุดท้ายคนเนี่ยมาช่วยได้สำเร็จนะคะ
แล้วในอำเภอเนี่ยก็เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเรื่องหนี้ทั้งหลายทั้งปวง
ที่ลูกสาวไปติดหนี้เอาไว้นะคะในอำเภอคลองหลวงค่ะ
นายนิติชัยวิริยานนท์วันนี้มาดูความคืบหน้ากรณีที่ลูกสาว
แม่อายุเจ็ดสิบเก้าเอาไว้ที่บ้านสองวันแม่ก็ถูกถูกขังอยู่ไง
ก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำทั้งสองวันนั้นคุณนัทพงศ์นะคะ
เขาก็ไปเยี่ยมคุณยาย ลูกสาวเนี่ยออกมาจากห้องนอน ฮะ
ก็ขอบคุณในอำเภอนะคะที่มาช่วยแล้วเล่าบอกว่าต้องหนีหน้า
ต้องหลบหน้าหลบตาเพราะเจ้าหนี้เนี่ยทวงหนี้
แล้วตามไปก่อกวนถึงที่ทำงานเธอก็ต้องออกจากงานด้วย
ก่อนหน้านี้เป็นกราฟิกดีไซเนอร์แต่พอเจอโควิดเนี่ย
ก็มีปัญหาตอนนี้มาขายของที่ตลาดนัด
แล้วแม่ป่วยติดเตียงก็เลยต้องไปกู้เงินนอกระบบ

งานมาตลอดด้วยอายุที่เยอะหางานลำบาก
ก็ค้าขายก็แก๊กไปอะค่ะ
แพ้ยาฆ่าเชื้อ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วค่าใช้จ่ายค่าแพมเพิร์ตค่าแผ่นรองเปื้อนทุกอย่าง

วันห้าร้อยมันหนักมันเลยทำให้เราเข้าสู่หนี้นอกระบบ
เราไม่ได้เป็นคนไม่ดีหรือจะโกงเขา
แต่จะแก้ไขแต่เขาเล่นตัดมือตัดเท้า
ไปทุบหม้อข้าวแปะที่ทำงานเนี่ย
ไปทำร้ายหม้อข้าวที่เราหากินเพื่อใช้เขา
เขาไม่ให้โอกาสฝังตั้งตัว

ในมุมของลูกหนี้นะคะก็เธอก็ทำงานไม่ได้นะคะ

คุณระวีวันก็บอกว่าจริงแล้วเป็นเพื่อนกันนะ

แต่ก็เขาเดือดร้อนก็ให้ยืมเงิน
ปีหกห้าเนี่ยก็ยืมแล้วก็ใช้หมด
แต่พอปีหกหกมายืมอีกสองหมื่นบาท
แล้วคราวนี้ไม่มีเงินจ่าย
พอไม่จ่ายไม่เท่าไหร่แต่ปิดเครื่องด้วยไง

ลูกหนี้รายนี้ก็ไม่ได้เป็นหนี้เธอคนเดียว
ก็ไปยืมเงินคนอื่นอีกหลายคน
มูลค่ารวมแล้วกว่า สามแสนบาทค่ะ
มั่งแหละอีฟไปถามที่ทำงานเขาที่ทำงานเขาบอกว่าเขาไม่ได้ค่า
คอมนะแปดหมื่นเขาพูดเหมือนกันทุกคนเจ้าหนี้ทุกคน
เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาได้ค่าคอมแปดหมื่น ซึ่งเขาซึ่งที่ทำงานเขาบอกไม่เคยมียอดนี้แปดหมื่นเขาจ่ายให้ทุกเดือน ครับ ซึ่งเราก็ไป
ใช่ครับที่ทำงานเขาด้วย พี่คะหนูไม่เคยรู้นะว่าเขาเอาเงินไปทำอะไร เพราะเห็น
ตอนเขาลงเฟสเนี้ยเขาก็กินอยู่ดีนะเฟสเขาอะเออวันดีคืนดีก็กินอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสภาพแม่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ดีมากเพราะบ้านตกเข้าไปตกใจ

แล้วก็เจ้าหนี้ทุกคนก็ยินยอมนะคะ

อันนี้ก็เรียกว่าตกลงกันได้

ก็จะรับตัวแม่คือคุณยายไปดูแลให้

แล้วลูกสาวเองก็ต้องทำงาน
ก็ไม่สามารถดูแลคุณยายได้ค่ะ